คุณผู้ชมที่นากว่าสองร้อยไร่คุณผู้ชม

จมอยู่ใต้น้ำมานานถึงสามวันด้วยกัน

แล้วก็ท้องไร่ที่ปลูกมันทั้งหมดรวมเกินกว่าสองร้อยไร่ค่ะ
ที่อำเภอราชยาวจังหวัดนครสวรรค์บ้านเกิดแกเนี่ยแหละค่ะต้องจมต้องจมอยู่ใต้น้ำนะคะ
น้ำท่วมใครว่าดีกว่าฝนแรงโอ้นะคะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่านึกว่าจะรอดที่ไหนได้
ทั้งนาข้าวทั้งไล่มันจมอยู่ใต้น้ำสามวันเลยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะวีดีโอคอลหาพี่ฮายค่ะ
พี่ฮายเล่าให้ฟังแล้วโอ้โหแกบอกแกแทบสุดเลยเนี่ยดู
เพราะว่าพืชนานะคะแล้วก็พืชผลนาไร่ที่เพียรสร้างมา
เข้าใจหัวอกพี่น้องเกษตรกรจริงนะคะ
เพราะว่ากว่าจะได้ผลผลิตมามันต้องลงทุนลงแรงไปมากมายจริงค่ะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างกลับกลายเป็นศูนย์เพียงชั่วข้ามคืนนั่นเองค่ะ
พี่ฮายเล่าไปก็ตาแดงไปคุณผู้ชมไปฟังเสียงพี่ฮายกันหน่อยค่ะ
น้ำท่วมใครว่าดีกว่าฝนแรงที่ว่าไม่ใช่
หมดเลยไม่เหลือเลย
ไปตั้งแต่พี่เกิดมาห้าสิบปีเนี่ยนะหนู
ที่นาพี่ที่ไร่พี่เนี่ยหนักสุดแล้ว
ตอนนี้น่าเป็นห่วงที่สุดคนที่ไม่มีทุน
การให้กำลังใจกันมันเป็นสิ่งที่ดี
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องให้กำลังใจเราด้วย
ร้อยกำลังใจหมื่นกำลังใจก็สู้กำลังใจเราไม่ได้
คือเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
หัวมันอย่างที่เชอรี่บอกคือแบบว่ายังเก็บเอาไว้ได้แต่

ลังออกรวงตั้งท้องกันอยู่นี่นะคุณผู้ชม

แต่เจอน้ำแบบนี้ปล่อยไว้วันสองวันก็เน่าตายหมด
คือถ้ามันแบบว่าเพิ่มเร็วแล้วมันลดเร็วโอเค
แต่ถ้ามันยังอยู่อย่างนี้ยังหาทางระบายไม่ได้แย่นะ
ก็คือโดนกดราคานะคะจาก สองพัน เหลือแค่ หนึ่งพันแปดร้อย คือปกติ

แต่วัดที่พี่ฮายไปสร้างโบสถ์เอาไว้ค่ะ
ตอนนี้น้ำก็ท่วมด้วยค่ะคุณผู้ชม

ถมดินสูงก็เลยเหลือรอดนะคะเนี่ยสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
พี่ฮายบอกว่าโอ้โหเสียใจหนักจริงนะคะ
ก็เมื่อสักครู่ที่สัมภาษณ์ไปพี่ฮายแกก็ที่ตาแดงๆเนี่ยคือแกเสียใจจริงนะ

เหมือนเงินหายไปกับน้ำเลยอะคุณผู้ชม เออ ค่ะ ค่ะจาก